ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ดูได้ทุกเพศทุกวัย

สัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักกับไลฟ์สไตล์ของแบ็คขวาลูกครึ่งจอมบุกแห่ง
ทัพช้างศึก แบบฉบับชิมไปคุยไปครับ
ทำไมถึงอยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง?
ชอบอาหารมากก็ชอบกินมาก
เราก็ต้องจัดเมนูอาหารตามสภาพสิ่งแวดล้อมประเทศที่เราไป
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้

ฝรั่งเศสแต่ทำไมมีภาษาไทย เพื่อชัยชนะจะเชียร์สุดแรงใจเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับโดยผมนะฮะศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะครับและอีกหนึ่งคนนะครับพิธีกร
ผมซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เอ่อแต่ตอนนี้ไม่อยู่นะครับ ติดภารกิจเล็กน้อยฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่
ที่ The Forest นะครับ นัดกับนักเตะคนหนึ่งที่มีแฟนคลับเรียกร้องกันมามากมายเหลือเกิน เขาเป็นนักเตะลูกครึ่งครับ ตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมครับ สาวๆนะฮะ โดยเฉพาะแฟนบอลนะครับ

เพราะว่ามีภารกิจบางอย่างนะครับ

ขอพาท่านผู้ชมไปพบกับโค้ชซิโก้กันก่อน
ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับโค้ชซิโก้จะติดภารกิจ

เพราะเขายังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโภชนาการในแคมป์ทีมชาติ

โภชนาการกับนักฟุตบอล
พูดถึงเรื่องโภชนาการใช่ไหมครับ
ในแต่ละวันหรือก่อนแข่งเราเราทานอะไรบ้าง

อย่างเช่นตอนนี้เราแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
เราก็ต้องจัดเมนูอาหารตามสภาพสิ่งแวดล้อมประเทศที่เราไป
เราก็จะให้นักโภชนาการดูว่าโปรแกรมตอนเช้าเนี่ย
ไข่ดาวหมูแฮมฮอตดอกแล้วก็สลัดน้ำส้ม
คือคือใส่ได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนวิตามินทั้งหลายแหละตอนเช้าเนี่ยได้
แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยพักนะตอนเที่ยงอาหารมื้อเที่ยงเนี่ยก็จะหนักเหมือนกัน
นะครับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนครบห้าหมู่นะครับแล้วก็จะมีเบรก
ว่าเราแข่งประมาณสักทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มเนี่ยเราก็จะเบรกประมาณสักสี่โมงครึ่ง
โมงนะครับอันนี้ก็คือจะเน้นคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียว
เมนูอาหารเป็นเป็นแป้งเยอะนะครับเช่นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยผัดซีอิ๊ว
แต่ไปต่างประเทศเราก็จะเป็นสปาเกตตี้อะไรประมาณนี้
นะครับนะก็จะมีวิตามินนิดหน่อยนะครับพวกผักผลไม้นิดหน่อยนะครับ
แล้วก็จะมีเวลาย่อยประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งหรือสามชั่วโมงนะครับ
เราก็จะร่างกายก็จะพร้อมพอดีในการลงทำหน้าที่แข่งขัน
นอกเหนือจากอาหารแล้วยังมีพวกสิ่งที่เป็นกระตุ้นให้ตื่นตัว
บางคนบางสโมสรเองนะครับอาจจะให้เด็กดื่มกาแฟ

เพื่อที่จะให้แบบว่า alert

แต่บางคนไม่เคยดื่มไปดื่มก็ไม่ได้อีกนะฮะ
ฉะนั้นเราต้องรู้ศักยภาพของผู้เล่นเรานะครับ
ฉะนั้นนักโภชนาการเขาจะดูด้วยว่า
เราจะต้องเสริมวิตามินตัวไหน
ถ้าเป็นในต่างประเทศเขาจะมีการเช็คเลือดนะกรุ๊ป
ขาดสารอาหารพวกไหนนะครับ
แต่ของเราก็จะมองโดยรวม
ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราให้วิตามินนะฮะ
เราให้เหมือนกันทั้งหมด ยี่สิบสาม คนเลย
แต่ถ้าในต่างประเทศเขาจะมีแยกแยกออกมาว่า
คนนี้ขาดอะไรเราก็จะเติม
ฉะนั้นนักโภชนาการมีส่วนสำคัญในการเตรียมทีมในแต่ละครั้งด้วยนะครับ
น้องนักกีฬาทุกคนหลายคนเนี่ยนะครับ
เขาก็จะเลือกสไตล์การทาน

แต่เราจำเป็นต้องใช้นักโภชนาการไปนะครับ

ตั้งแต่ตอนเล็กเลยก็จะดี

ที่ชอบอาหารใช่ไหมก็ก็มีนะ

เขาอยากเปิดร้านอาหารด้วยซ้ำไป
น่าจะมีโอกาสได้ไปลองชิมฝีมือ
หลังจากที่ฟังเกร็ดความรู้

ไปทำความรู้จักกับนักเตะทีมชาติไทย ลูกครึ่งฝรั่งเศสคนนี้ในอีกแง่มุมหนึ่ง
แถมโค้ชซิโก้ยังแอบกระซิบมาอีกนะครับว่า ทั้งฝีเท้าความคิดทัศนคติ
รวมถึงไลฟ์สไตล์ต่างๆ เป็นที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ

และตอนนี้ฮะนักเตะทีมชาติไทยที่ผมพูดถึงนะครับ
อยู่ข้างๆผมแล้วครับ นี่ สวัสดีครับ

แบ็คขวานะครับทีมชาติไทย

สวัสดีอะไรฮะสวัสดีตอนเช้าตอนบ่ายตอนกลางวัน

เหมือนคิดซองเวลามาเมืองไทยเนี่ย
คำแรกที่พูดเป็นก็คือสวัสดี

แค่นี้ ได้สองคำ
มาอยู่เมืองไทยได้กี่ปีแล้วครับ

ชื่อสโมสรด้วยแล้วก็เป็นชื่อเมืองด้วยนะ

วันนี้

กินบ่อย เออกินบ่อยชอบจริงๆ

ครับ โอ้โห ไม่

โต้ตอบ เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย